ต้องตอนนี้ขอประกาศตัวว่าเป็นคนเล่นของตัวจริงสองพันสิบเก้าแล้วนะจ๊ะ

บอกว่างวดนี้ก็ไม่พลาดเลขท้ายแปดหนึ่งถูกหกสิบ
สามใบคุณผู้ชมคูณตัวเลขกันเอาเอง

ตัวท้ายได้อีกสิบเอ็ดใบสามตัวหน้าได้อีกสองใบ
แล้วก็ติดแฮชแท็กทิ้งท้ายว่าคนเล่นของสองพัน

แต่จะบอกเลยนะว่าถูกรวมแล้วเนี่ยเกือบสองแสนนะคะคุณผู้ชม
นับไปนับมาที่ถูกรางวัลเข้าไปเนี่ยเกือบแปดสิบใบ
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกนะคะ
แต่เขาถูกรางวัลใหญ่มาแล้วสามงวดติด

รางวัลที่ห้าทั้งหมดห้าใบนะคุณผู้ชม

ส่วนงวดเดือนพฤศจิกายนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย
ถูกรางวัลใหญ่อีกเป็นรางวัลที่สอง สองใบ
นี่ยังไม่นับรวมรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวอีกนะคะ
โอ้โหต้องบอกว่านับไม่ถ้วนจริงค่ะ
เห็นแบบนี้ต้องเตรียมต้อนรับพี่เอ๋เข้าสู่ธรรมเนียบ
คนบันเทิงดวงเฮงนะที่มีโชคด้านตัวเลข
คือจริงหลายคนตอนนี้ก็เข้าไปติดตามคนที่เขาให้โชคให้ลาบให้เลขกัน
พี่เอ๋ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้หลายคนเข้าไปติดตามแล้ว
เพราะว่าไม่ได้ถูกแค่งวดเดียวไงสามงวดย้อนหลังถัดไป
มาสามงวดนี่ไม่ธรรมดาติดกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ใหญ่ไฟกระพริบมาก ใช่หลายคนอยากรู้ว่าเออ
พี่เอ๋เนี่ยเขาไปเล่นของเล่นของอะไรหรือเปล่านะคะ
นี่เป็นภาพจากอินสตาแกรมของพี่เอ๋นะ
ซึ่งก็มีการสักการะพ่อเท่าพ่อแก่ซึ่งก็เป็นความเชื่อของเขานะคะ
คือบรรดาศิลปินนะคะจะบูชานับถือพ่อแก่กันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นภาพที่พี่เอ๋ไปไหว้ครูเมื่อสักครู่นี้ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวตามคำเรียกร้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนได้มีการติดต่อได้มีการดีลกับพี่เอ๋เอาไว้แล้ว
งวดหน้าเลขออกอะไรอย่าลืมติดตามบันเทิงไทยรัฐ

ถูกต้องแต่ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึง
ต้องแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อทางบันเทิงไทยรัฐนะคะ